สำหรับการเปิดตัวที่เมซี่เจคบกับคุณเมวิชนาธเนี่ย โอ้ยเขาเปิดกันนานแล้ว
มันก็ทำให้เกิดกระแสมีคู่คู่ต่อมาไง

แล้วก็กลายว่าโอ้โหคู่นี้กลายเป็นประเด็นเพราะว่าเป็นเพื่อนของเมซี่เจ

คือมีการไปทักแชทคอมเมนต์

นี่เป็นภาพนะครับที่ ร้านของคุณเมย์
ซึ่งเมซี่เจเนี่ยเขาก็มีเวลาเขาจะไปกันที่นั่นแหละ

แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศของไอจีทั้งสองคนนะครับ

เมื่อสักครู่มีภาพของคุณหมอพรเทพมามณี
ซึ่งเจเขาก็รักษาขาที่นั่น
ดูอาการหัวเข่าคุณเมย์ก็ไปด้วยนะครับ

แล้วฟอร์มของเมซิเจนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้ดอบอะไร

แต่แฟนก็อยากเห็นเขาโชว์ฟอร์มแบบพีคเลยนะ

ก็อยากให้โชว์ฟอร์มแบบพีคสุดกับทีมชาติไทยเลย

อยากเห็นเมซี่เจไปเล่นในต่างแดน
ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเมซิเจเขา
ก็หวังว่าจะไปเล่นกับทีมในต่างประเทศนะครับ

เขาบอกว่าเป็นนักฟุตบอลรุ่นราวคราวเดียวกันกับเมซิเจเลยนะ

เขาบอกว่ามีคนตาไวแอบไปเห็นว่าส่งขนมจีบให้กับดาราสาวรุ่นใหญ่
ก็คือเปิ้ลไอรินศรีแก้วในไอจีอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว

คือมันจะอยู่ในมันก็อยู่ในพวกแชทรวมนะ

คนอื่นเขาก็ทักกันแต่อันนี้ อะไรนะประมาณว่ารักเลยครับ
คุณเปิ้ลก็บอกว่า โสดจีบได้ค่ะ นี่ไง
คือปัญหาคือนี่ที่เห็นก็คือเขาตอบกลับมา
ดาราสาวเนี่ยเขาบอกว่าดูเหมือนจะมีใจเพราะว่ามีการตอบกลับ

เออเขาเลยเป็นข่าวนี่ไง
คอมเมนต์แล้วก็มีการโต้ตอบกัน
ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นมีข่าวออกมา

หมายถึงหมายถึงว่าน้องหรือว่าหรือว่าคุณเปิ้ลไปลบทิ้ง
เดี๋ยวต้องดูตามไปดูในไอจีเดี๋ยวรู้เลย

ก็มีข่าวกับเรื่องสาวในตอนนั้น
ตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่กับการท่าเรือ

เพราะว่ามีสาวสวยนะครับ

แล้วก็ติดแท็กถึงนักเตะชื่อดัง
ข้อความในเชิงว่าทั้งคู่กำลังเริ่มคบหาดูใจกันนะครับก็หวังว่า
แบ็คจะผ่านช่วงเลวร้ายมาได้แล้วก็กลับมาสู่เส้นทางฟุตบอล